หลังจากเกิดไฟไหม้โรงงานแอโรซอฟที่ย่านสมุทรปราการเมื่อวานนี้
แล้วเราก็ทราบกันว่ามีคนงานพนักงานอยู่เป็นร้อยในนั้น
วันนี้มีคลิปครับมีคลิปจังหวะที่พวกเขาหนีตายกันออกมาครับ
บางคนออกมาทั้งชุดทำงานเห็นไหมครับเอี๊ยมบ้างอะไรบ้าง นะครับ
ออกไปที่ลานจอดรถคนไหนมีรถก็เอารถขับออกจากโรงงานก่อน
นี่ครับไฟไหม้แอโรซอฟเมื่อวานนี้ครับโรงงานผลิตรองเท้าที่บางพลีสมุทรปราการ
ล่าสุดครับล่าสุดคือสิบเอ็ดโมงเช้านะ
นายสมศักดิ์แก้วเสนาในอำเภอบางพลีแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางพลี
ไปตรวจสอบสุขภาพของคนงานนะครับว่าได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้หรือเปล่า
มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษนะครับเอาเครื่องมือมาตรวจวัดสภาพอากาศด้วย
มาตรวจสอบโดยรอบโรงงานด้วยนอกจากนี้นะครับเก็บตัวอย่างนะฮะของน้ำ
โดยเฉพาะในท่อระบายน้ำนะครับที่เชื่อมต่อจากโรงงานลงสู่คลองสาธารณะ
ไปตรวจสอบด้วยเบื้องต้นจากการตรวจวัดสภาพอากาศยังไม่พบสารพิษในอากาศ
แต่อย่างใดนะครับมีเพียงฝุ่นละอองจากขี้เท่าของไฟที่มันไหม้
เกินค่ามาตรฐานแต่ก็ยังไม่มากจนน่ากังวล
วิศวกรและผู้ชำนาญการตัวโครงสร้างของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ไปลงพื้นที่สำรวจตัวโครงสร้างที่อยู่ติดกับโรงงาน
ว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่านะครับเพราะอาจจะมีผลกระทบต่อทางด่วนบุรพาวิถีไหม
ซึ่งอยู่ห่างจากต้นเพลิงเนี่ยร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเนี่ยครับ
คุณผู้ชมฮะนี่นี่ระยะ ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบว่าความร้อนเนี่ย
ทำอะไรทางด่วนนะครับ ส่วนไฟที่ไหม้ตัวอาคารที่มีการประทุ
ขึ้นมาเนี่ยล่าสุดยังพบว่ามีกลุ่มควันครับมีกลุ่มควันและแสงเพลิง
ในบางจุดนะครับที่ชั้นที่สี่ที่ห้า ท่านในอำเภอบางพลีประสานขอสนับสนุนรถดับเพลิงขนาดใหญ่และรถกระเช้าครับเนี่ยครับ
ขึ้นมาไปมุมสูงแล้วฉีดลงมาฉีดลงมาเบื้องต้นคาดว่าโอ้โหคงจะอีกหลายชั่วโมงครับ
กว่ามันจะดับสนิทครับดับโอ้โหไหม้ตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ยังดับไม่สนิทเลยฮะ